เช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะตีห้ามีผลแล้ว

ขึ้นมา แปดสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ

อย่างเบนซินเนี่ยเบนซินธรรมดาลิตรละ ห้าสิบสองบาทหกสตางค์ครับ
โอ้โหนี่ใกล้จะแตะลิตรละสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับ
ดีเซลยังคงเดิมครับแต่เดิมเนี่ยก็หนักอยู่แล้ว
น้ำมันแพงแบบนี้เดือดร้อนทุกอาชีพ
โดยเฉพาะคนขับรถตู้ส่งนักเรียนที่จังหวัดนครสวรรค์
พี่สมชายรักสงบครับเป็นโชเฟอร์
แกก็บอกว่าปกติเนี่ยจะรับนักเรียนจากอำเภอรอบนอก
มาเรียนในตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์
ทางไปสามสิบห้าทางกลับสามสิบห้าโลรวมแล้วไปกลับเจ็ดสิบกิโลเมตร
คิดค่ารับส่งจากผู้ปกครองเนี่ย ได้คนละแปดร้อยบาทต่อเดือน
พอเอามาหักลบกับราคาน้ำมันดีเซลลิตรละเกือบ สามสิบสาม บาทตอนนี้
โอ้โหพี่เขาบอกจะไม่เหลือค่าแรงให้คนขับแล้ว
จะขึ้นราคาก็กลัวว่าเดี๋ยวผู้ปกครองเนี่ยจะไม่ส่งลูกขึ้นรถของเขาครับ
เพราะว่าถ้าแพงไปผู้ปกครองก็ไปเช่าหอให้เด็กอยู่เนี่ยมันจะคุ้มกว่า

วันวันไม่ได้เหลือเลยเดือนนึงแทบไม่เหลือนะครับ เนี่ย น้ำมันน้ำมันยังจะขึ้นอย่างนี้ไม่เหลือเลยนี่แถวนี้ขายกันหลายคันแล้วครับเนี่ย ที่ผลกระทบเนี่ยนะ ขายเด็กไม่มีขึ้นอยู่หอกันหมด เนี่ยผลกระทบอะ แต่แต่
แต่คุณผู้ชมพี่สมชายเขาก็มีวิธีแก้นะ
คือถ้าไปแล้วกลับไปแล้วกลับเนี่ยแบบนั้นเปลืองน้ำมันเขาทำยังไงล่ะ
เวลาไปส่งนักเรียนเสร็จช่วงเช้าจอดนอนรอมันตรงนั้นเลย

นั่นน่ะสิฮะโอ้โหเวลาโรงเรียนนี้ก็หกชั่วโมง

รอรับนักเรียนเลิกเรียนเลยฮะ

พี่สมชายบอกก็ต้องปรับวิถีชีวิตนะให้มันอยู่รอดต่อไปในช่วงที่
ราคาน้ำมันแพงแบบนี้แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยตอนนี้อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นจริงๆฮะ เออ